สวัสดีครับมาอัปเดตกีฬากันหน่อยกับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับซึ่งบรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
บนชั้นดาดฟ้าของอาคารภายใน ทรู อารีนา หัวหินได้ถูกจัดแต่งให้กลายเป็นพื้นที่งานเลี้ยงต้อนรับ สี่ นักเทนนิสสาวระดับโลก
อย่างด้านข้างดิฉันก็คือวีนัสวิลเลียมส์นักเทนนิสหญิงชื่อกล้องโลก
จากนั้นนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ นายกสมาคมกีฬาเทนนิส ลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
มอบตุ๊กตามีถือไม้เทนนิสพร้อมช่อดอกไม้แก่สี่สาวเป็นที่ระลึก
ด้านซาร่าเออรานีมือ ยี่สิบ ของโลกจากอิตาลี ได้มอบชุดกีฬาพร้อมลายเซ็นแก่นายสุวัจน์
เช่นเดียวกับแองเจลิกเคอร์เบอร์มือสิบของโลกจากเยอรมนีมอบหมวก
วีนัสวิลเลียมส์มือเจ็ดของโลกจากสหรัฐมอบชุด
และแอกนิสการัตวันสกามือ ห้า ของโลกชาวโปแลนด์ มอบไม้เทนนิสค่ะ
ซึ่งวีนัสเคยมาเมืองไทยบ่อยที่สุด ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สี่
เธอกล่าวว่ารู้สึกเหมือนได้กลับบ้านเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่สงบสวยงาม
ดังนั้นการแข่งขันที่เมืองไทยก็รู้สึกเหมือนแข่งขันในบ้านตัวเอง
และเธอก็ต้องการคว้าแชมป์ที่นี่ค่ะ
เพียงแต่การแข่งขันกีฬาเทนนิส
ทั้งสี่สาวยังตื่นเต้นที่จะได้แข่งขันกันปรุงอาหารไทย
แก่ผัดไทยและต้มยำกุ้งมื้อเที่ยงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
นายสุวัสดิ์เปิดเผยว่าการแข่งขันรายการนี้เปรียบเสมือนของขวัญปีใหม่
แฟนเทนนิสชาวไทยและทั่วโลก
ที่จะชมการแข่งขันระดับโลกช่วงปีใหม่
และถือเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของไทยอีกด้วย
ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่น่ามาเที่ยวนะครับ
แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีความสุข
เขาถึงได้เดินทางมาในช่วงปีใหม่

เตรียมตัวก่อนที่จะไปแข่ง
ก็เป็นศึกใหญ่ที่นักเทนนิสทุกท่านจะไป
ไม่ว่าจะเป็นผิวผิวสนามหรือว่าสี
ฉะนั้นเนี่ยนักเทนนิสผมได้พูดคุยกับทุกท่านบอกว่า

สำหรับการแข่งขันวันส่งท้ายปีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม

คู่แรกแองนิสก้ารัฐวันสก้า
พบกับแองเจลิกเคอร์เบอร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ต่อด้วยคู่ที่สองซาร่าเออรานี

ซึ่งผู้ชนะจะแข่งขันกันในรอบชิงชนะเลิศ
เพื่อชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
วันศุกร์ที่ หนึ่ง มกราคมนี้
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ถึงแม้ว่าจะเป็นรายการพิเศษนะครับ
แต่เชื่อว่าทั้งสี่สาวดวนกันสนุกแน่นอน
ว่าจะเป็นการเตรียมตัวก่อนที่จะลุยศึกแกรนสแลมแรกของปีหน้านั่นก็คือ
ในรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันในวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าที่จะถึงนี้นะครับ